ไปดูยัดบุหรี่ปลอมเจ้าของร้านขายของชำกันบ้าง

ป้าพรบอกว่าถูกเจ้าหน้าที่สรรพสามิตห้านาย

ค้นร้านอุ้มเธอขึ้นรถตู้พาออกนอกพื้นที่
หาว่าเธอเอาบุหรี่เถื่อนสองคอตตอนมาขาย

ป้าพรบอกกล้องวงจรปิดจับได้ทุกมุม
ป้าพรหรือว่านางสุนาพรนะคะ
เธออายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นเจ้าของร้านขายของชำในซอยผลโยธินห้าสิบสองเขตสายไหมค่ะ
หอบหลักฐานมาร้องนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดบอกว่า
เย็นสิบสามกุมภาพันธ์มีกลุ่มชายชะกันห้านาย
แต่งกายเครื่องแบบของกรมสรรพสามิตร
รื้อค้นในลิ้นชักโต๊ะเก็บเงินของเธอ
อ้างบอกว่าจะตรวจหาบุหรี่ผิดกฎหมาย

อุบายบอกให้เธอขึ้นรถตู้พาไปนอกพื้นที่

แล้วก็กล่าวหาว่าเธอเนี่ยเอาบุหรี่ปลอมสองคอตตอนมาขาย

เธอก็ตกใจเพราะว่าบุหรี่ทั้งหมดที่ซื้อมาเนี่ย
ก็ซื้อจากร้านค้าส่งเจ้าประจำอะ

บอกว่าดูทรงแบบนี้ท่าไม่ดีแล้วกลัวถูกทำร้ายเหมือนตามข่าวที่ดู
เธอเลยยอมจ่ายเงินค่ะแต่เธอบอกสองหมื่นไม่มีหรอกมีอยู่แค่ห้าพันห้าเอาไหม ก็เอานะ ชายห้าคนนี้เอาแล้วบอกอย่าไปบอกใครนะไม่งั้นจะถูกดำเนินคดี แล้วก็พาเธอกลับมาส่งที่ร้านนี่กล้องวงจรปิดจับได้หมดเลยเห็นไหม
เนี่ยเขาเดินมาเนี่ยห้าคนเนี่ยเดินมาหาป้าพรเนี่ย
พรอยู่ที่เก๊ะเห็นไหมคะ พอเธอกลับมาที่ร้านเธอก็เลยปรึกษากับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
แล้วเธอก็มั่นใจว่าแบบเนี้ยรีดไถเงินแน่โอ้โหนี่เห็น
เห็นจังหวะคนลิ้นชักเลยเห็นไหมโอ้โห
นายเอกนิตินิติทันประพาสนะคะ อธิบดีกรมสรรพสามิตก็บอกว่า
ขอยืนยันห้าคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่สรรพสามิตรจริง
สอบปากคำคนกลุ่มนี้แล้วแล้วก็สั่งทั้งห้าคนหยุดทำงานและตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะคะ
พนักงานสอบสวนสอนอบางเขนก็ดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานและกล้องวงจรปิด
สอบสวนพยานบุคคลในที่เกิดเหตุเพื่อที่จะตามคนก่อเหตุเนี่ย
มาดำเนินคดี วันนี้ป้าพรเข้าพบพนักงานสอบสวนสนบางเขนอีกรอบนะคะ
ให้ปากคำเพิ่ม โดยป้าพรบอกว่าตอนนี้ไม่ค่อยสบายใจเลย
เพราะป้าพรอยู่กับหลานแล้วก็ถูกขู่เอาไว้ด้วยว่าไม่ให้บอกใคร
แต่พอเป็นข่าวคลึกโครมแบบนี้เนี่ยก็กลัวความปลอดภัยเหมือนกันอะ
แต่ป้าพรบอกแบบนี้นะป้าจำได้ห้าคนที่มาจำได้หมดว่า
ใครเป็นใครใครทำอะไรใครเดินมาค้นเก๊ะป้า
ใครยืนอยู่หน้าร้านใครพาป้าไปที่รถตู้ใครให้ป้านั่ง
คนที่เป็นหัวหน้านั่งข้างหน้ามีคนที่ขู่บอกให้ป้าจ่ายเงินสองหมื่นบาทด้วย
แต่ป้าไม่มีเขาก็ขู่บังคับเอาเงินที่อยู่ติดตัวป้า
ให้ป้านับแบงค์เลยนะใบละยี่สิบกับใบละร้อย
จริงป้ามีห้าพันเจ็ดแต่ป้าเม้มไว้สองร้อย
เพราะป้าต้องให้หลานไปโรงเรียนป้าเลยจ่ายไปแค่ห้าพันห้า
แล้วก็อย่างที่เห็นร้านป้ามีกล้องวงจรปิดจับได้ทุกมุม
เมื่อวานเนี่ยป้ามาให้การกับเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้ว
พยานที่ขายก๋วยเตี๋หลอดก็เข้ามาให้ปากคำเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
ถามว่าป้ากลัวไหมกลัวแต่ป้าจะขอสู้ให้ถึงที่สุด
ป้าจะไม่ยอมเป็นเด็ดขาดเพราะทำป้าถึงขนาดนี้
ป้าจะไม่ยอมอะไรทั้งสิ้นมามาเอามาขอร้อง
เอากระเช้ามาให้อะไรมาให้ป้าก็จะไม่ยอมเพราะป้าขอร้องเขาบนรถ
เพราะฉะนั้นป้าจะไม่ยอมเป็นเด็ดขาดป้าก็ขอให้ตำรวจจะช่วยด้วย ตอนนี้ก็นอนก็หวาด
ระแวงไม่มีใคร ร้านก็ถ้ามันมีเรื่องอย่างนี้ก็คงจะปิดร้าน

โยนซองบุหรี่ยี่ห้อของต่างประเทศไว้หน้าร้านด้วย

บอกว่ามีพยานรู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ครับ
ป้าบอกป้าไม่เคยขายบุหรี่ยี่ห้อนี้

เวลาที่เราเจอสินค้าหนีภาษีเนี่ย

สิ่งที่เจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตรต้องทำก็คือ

และบันทึกข้อความหลังแจ้งความผิด

ต้องดำเนินการที่สำนักงานสรรพสามิต

กรณีค่าปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
ถ้าเกินกว่านี้ต้องไปลงบันทึกประจำวันก่อน

ทุกกระบวนการจะมีมาตรฐานชัดเจน
มีกฎกติกาและระเบียบชัดเจน
ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำดำเนินการตามระเบียบนี้เนี่ย